ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะ

เพราะว่า มันผ่านมาแล้ว
แล้วก็คือถ้าสมมุติว่าใช้เป็นแบบถูกถอดออก

ก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบตามสัญญา
แต่ ถ้าเป็นความจริงก็จียอนไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ขาดตัวครึ่งหนึ่งอะค่ะ

ก็ทางนางตรงค่ายนางก็หายไปเลย

เพราะว่าหนูก็ไม่รู้จะแบบขอช่วยเหลือจากใคร

จียอนก็เลยจียอนก็เลยอยู่เงียบดีกว่าค่ะ
ก็ก็เครียดค่ะแต่ว่า

ใช่ค่ะเพราะว่าเขาคือตามแล้วตามอีก
แล้วก็คือคือมันจริงๆแล้วเวลาเซ็นสัญญาเนี่ยมันก็จะมี เวลาของเขาใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่ได้เลยอะค่ะก็แบบคือแบบผ่านมาแบบรายเดือนก็แบบตามไม่ได้
แล้วก็พยายามจะตามด้วยแต่ก็เขาก็หายไปเลย

ก็หลักแสนนะคะ คืออันเนี้ยอันเนี้ยที่เอาอะเราอะถูกถอดเอง
หรือว่าเขาถอดเรา ออกเอง ใช่ไหมจียอนถูกออกเองค่ะจียอนบอก บอกเขาว่า
คือคือจริงแล้วเขาก็จะมีการไทยแบบ เขามีเพลงที่จะแบบไทยใหม่แบบของ อันใหม่อะค่ะ
ที่ที่จะไปถ่ายที่เกาหลีอะค่ะก็เลยทีเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะเอ่อต้อง ต้องอะไรนะ
ต้องเอ่อทำสัญญาฉบับใหม่ ก็เลยเอ่อทางทางหนูก็บอกว่า
งั้นก็แบบขอเคลียร์ของฉบับเก่าก่อนไหมจะได้แบบทำแบบอันใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขาก็อืมเขาก็ไม่ไม่ทำตาม อันนี้คือที่เราถอนตัวเพราะ อะไร คะ แสดงว่าไม่ได้เกี่ยวกับว่า เพราะว่า เขาไม่จ่าย เงินปะ ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
ถ้าถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าแบบจียอนแบบเรื่องมาก
ก็ทุกวันนี้ก็เจนก็คงไม่ได้ทำงานแล้วค่ะ ระหว่างอยู่ที่กองมีปัญหาอะไรไหมคะเราไปทำอะไรเขาไม่พอใจหรือว่าทีมงานไม่พอใจ ไม่มีค่ะ คือแบบตอนที่ไทยก็แบบสบายมาก
คือแบบทุกกองเนี่ยก็มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ก็เอ่อจียอนก็แบบทำตามหน้าที่ของจียอนแบบเต็มที่แล้วอะค่ะ
อันนี้คือ
เป็นเรา บอกว่าแบบทำงานด้วยก็เรื่องเยอะเรื่องมากมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ

คนไปโยงว่าเป็นเรา คือพี่พชร์ไม่ได้เอ่ยโพสต์ไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ว่าคน ที่อ่านแล้วคิดว่าเป็นเราอะไรเงี้ย ว่าอาจจะเป็นเราหรือเปล่า อ๋องั้น
อันนี้เจียนไม่รู้อะค่ะต้องต้องถามเขาก่อนว่าเขาพูดถึงใครกันแน่
มีค่ะไปไปถ่ายงานให้พี่พศแล้วอะค่ะ
ไม่ค่ะ แต่ก็จียอนก็ไปทำงานของเขาเรียบร้อยแล้ว แล้วตอน

มีนิดหน่อยอะค่ะแต่ก็แต่ก็เจียนก็ทำทำหน้าที่ของ

ไม่เอ่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คือ คือมันเป็นปัญหาที่เกิดจากตัวเราหรือว่าเป็นปัญหา ด้านหรือของคนอื่น ไม่ค่ะ ของคนอื่นค่ะ ถ้าถ้าส

ถ้าสมมุติว่าปัญหามาจากจียอนเองใช่ไหมคะจียอนพร้อมที่จะขอโทษทุกๆคนอยู่แล้วค่ะ
แต่ก็พอดีแบบไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาจากหนูก็เลยหนูก็ไม่รู้จะทำยังไง
แต่เจียนก็ทำตามทั้งหมดที่เขาวางแผนแล้วค่ะ
สุดท้ายได้จะบอกอะไรกับคนที่เข้าใจเราผิดไหม เอ่อ ช่วง
ช่วงนี้ก็คือแบบพวกโซเชียลมีเดียมันเร็วมากอะค่ะ
ก็เลยแบบอยากให้แบบทุกๆคนก็แบบ อยากเสพติดข่าวที่มันถูกต้องมากกว่าค่ะ
คือจริงบางทีก็แบบมีหัวข่าวที่แบบอาจจะแบบดูแรงเกินไป
แล้วก็แบบอาจจะให้แบบคนที่อ่านเขาอาจจะแบบเข้าใจผิดก็เยอะ
ก็เลยก็เลยอยากให้อยากให้แบบทุกๆคนแบบอ่าน อ่านแบบเขาให้มันดีๆก่อนค่ะ
อยากให้เขาเห็นตัวตนของจียอนดีกว่าค่ะ
เพราะว่าเวลาจียอนทำงานก็เจียนก็เต็มที่ของจียอนอยู่แล้วอะ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอขอถ่ายรูปก่อนนะคะ แป๊บนึงขอ insert แป๊บนึงนะคะพี่ค่ะขอ insert จียอนจ๋า จียอน จียอนมอง เก้า พี่ยอนพี่ยอนต้องการหน่อยทีวี อ๋อ
โอเค โอเคขอบคุณค่ะ